ดูความคืบหน้าคดีคนร้ายยิงถล่มอดีตสารวัตรกำนันเสียชีวิตกลางตลาด
อำเภอควรเนียงจังหวัดสงขลานะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่เก้าลงพื้นที่เองเลยนะคะ
และหลังจากการประชุมทีมสืบสวนสอบสวนวันนี้
ได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของรถคนร้ายที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วนะคะ
ส่วนเหตุจูงใจน่าจะเกิดจากเรื่องของการเมืองท้องถิ่น
ซึ่งญาติของผู้เสียชีวิตเองก็ให้การกับตำรวจเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ก็คือน่าจะเป็นเรื่องจากการเมืองท้องถิ่นนะคะ

เป็นอดีตสารวัตรกำนันตำบลห้วยลึกอำเภอควรเนียงจังหวัดสงขลา
เสียชีวิตในรถกระบะกลางตลาดสดควรเนียงเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
และมีคนงานเกาะสร้างถูกลุกหลงยิงบาดเจ็บสาหัสไปอีกหนึ่งคนนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของการเมืองท้องถิ่น
ที่มีการเลือกตั้งกำนันตำบลห้วยลึกซึ่งน้องชายของผู้ตายเนี่ยชนะการเลือกตั้ง
ล่าสุดวันนี้นะคะพลตำรวจโทรณสิน
ผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลยค่ะ
เรียกประชุมสรุปเหตุการณ์และความคืบหน้าของคดี
ชุดสืบสวนเฉพาะกิจภาคเก้า
และตำรวจภูทรสงขลาที่ถูกส่งมาร่วมคลี่คลายคดีนี้
ก็ประชุมร่วมกันหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นค่ะ
พลตำรวจโทรณสินเปิดเผยว่าขณะนี้
เจ้าหน้าที่พอทราบเบาะแสรถที่คนร้ายใช้ก่อเหตุแล้ว
โดยพบรถต้องสงสัยที่คาดว่าจะเป็นรถของคนร้ายในสองคัน

ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุยังไม่สามารถระบุได้ว่ามีกี่คน

ซึ่งก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งไปนะคะ

แล้วก็เรื่องส่วนตัวแต่ว่าเน้นไปที่เรื่องของการเมืองท้องถิ่นนะคะ
นายสารีเสรีเล่งกูลอายุหกสิบปี
น้องชายของผู้ตายซึ่งเคยเป็นอดีตกำนันตำบลห้วยลึก
มาก่อนถึงสิบเจ็ดปี
และเกษียณอายุก่อนที่จะให้น้องชายลงเลือกตั้งกำนัน

ก็คือชนะห้าหมู่บ้านจากทั้งหมดเก้าหมู่บ้านในตำบลห้วยลึก

สาเหตุนั้นมองว่าน่าจะมาจากเรื่องของการเมืองท้องถิ่นนี่แหละ
ที่ไปเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งกำนัน
แต่คู่แข่งที่แพ้เนี่ยอาจจะไม่ใช่คนก่อเหตุก็ได้
น่าจะเป็นกลุ่มกองเชียร์หรือว่ากลุ่มหนุนหลังคนที่แพ้
ที่มีการวางเงินเดิมพันก่อนการเลือกตั้ง
พอการเลือกตั้งมันไม่เป็นไปตามที่ตัวเองวางเงินเดิมพันไป

ก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายนี้
จนนำไปสู่การจ้างคนมาฆ่าแบบนี้นะคะ